ไปดูจังหวัดตรังหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตนะครับ
ศพเนี่ยลอยอยู่ในลำคลองนะครับญาติเขาตามหาอยู่สองวันได้
แล้วก็เพิ่งมาเจอวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับนักประดาน้ำก็มาช่วยกันด้วยนะฮะ
เอาศพของนายคนนองบุญสนองชื่อเล่นชื่อแอนนะครับ
อายุสี่สิบเก้าปีนำขึ้นมาจากคลองนางน้อย ตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ
ญาติพี่น้องนี่ร้องไห้กันระงมเลยฮะ พอเห็นศพนี่ บางคนนี่เข่าสุดเลยนะฮะ
คือไม่มีบาดแผลในการถูกทำร้ายร่างกายอะไรนะครับ
เจ้าหน้าที่คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
เช้าเมื่อวานนี้เนี่ยชาวบ้านเขาไปเจอศพนายคนองคว่ำหน้าลอยติดกับโคนต้นไม้ริมตลิ่งอยู่นะครับ
น้ำแถวนั้นก็ลึกประมาณหนึ่งเมตรคลองสายนี้กว้างประมาณสิบเมตรนะครับ
แบบนี้นะฮะลักษณะของจุดที่เจอศพนะครับ
เราก็ไปสอบถามคนที่อยู่ในพื้นที่นะฮะบ้านอยู่ติดกับคลองนี้เลยนะครับ
นายสุรนันท์ล้วนเซ่งอายุห้าสิบสามปีฮะ ว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
เขาบอกว่าเมื่อคืนวันที่สิบแปดตุลาคมเนี่ยได้ยินเสียงหมาเห่าที่บ้านนะครับ
มันเห่าแบบโอ้โหโหยหวนตลอดทั้งคืนเลยฮะหมาที่บ้านเนี่ยเห่าแบบผิดปกติอะ
ก็เลยใช้ไฟฉายเนี่ยส่องไปดูทางหน้าบ้าน แล้วก็ดูในน้ำด้วยที่คลอง
เนี่ยมันเห่าอย่างนี้ส่องไฟฉายไปดูก็ไม่เห็นอะไรนะ
หน้าบ้านทั้งในคลองนะครับที่อยู่ติดหน้าบ้าน
แล้วตอนเช้านะครับกำลังจะเดินไปที่รถที่จอดอยู่หน้าบ้าน
แถวแถวจุดที่เจอศพนั่นแหละเจอสุนัขสองตัวมันก็ยืนอยู่แถวนั้น
ยืนมองยืนเฝ้าเหมือนกับดูอะไรบางอย่างที่ริมคลอง
ก็เห็นว่าเอ๊ะมันผิดสังเกตแล้วผิดปกติแล้วก็เลยเดินไปดู
ปรากฏว่าเจอศีรษะมนุษย์ลอยอยู่ในน้ำฮะ แล้วก็จำได้ครับ
ลักษณะท่าทางแบบเออ เหมือนกับนายคนองนี่แหละ
ญาติเขาหาอยู่ก็เลยไปแจ้งญาติของนายคนองนะครับ
แล้วก็แจ้งกู้ภัยให้มาเอาศพขึ้นไป ซึ่งเขาบอกโอ้โห
อยากให้ญาติเนี่ยมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณไปด้วย ค่ะ
เนื่องจากจุดที่เจอศพเนี่ยมันคือคลองหน้าบ้านเขาเลย
ไปดูเผื่อว่ามีอะไรผิดปกติ มามาพอมาถึงก็เจอเลย ครับ ยืนโผล่อยู่นิดเดียวมองเห็นนิดเดียว
ก็ผิดปกติมันมันออกหลายรอบ แต่ส่องไฟฉายมาดูจากในบ้านนะครับ
ไม่ไม่เห็นอะไรก็พอนิ่งไปสักพักก็เอาอีก
สงสัยหมามันน่าจะเห็นอะไรสักอย่างนะแต่ผมไม่เห็น
บอกว่าเขากับผู้ตายนี่สนิทกันมาก
นี่นะฮะ เขาเล่าให้เราฟังนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุขี่จักรยานยนต์ผ่านใต้ต้นขี้เหล็ก
แล้วไปเจอผู้ตายเนี่ยอยู่ในลำคลองระดับน้ำความลึกประมาณหน้าอก
ตอนนั้นยังไม่เสียชีวิตนะฮะก็เลยถามว่าเอ๊ะมาทำอะไรนะครับ
ซึ่งนายคนนองตอนนั้นก็บอกเขาว่ามาเก็บยอดขี้เหล็ก
ก็เลยบอกว่าถ้าเก็บแล้วก็รีบขึ้นมาบนฝั่งนะ
เพราะว่าน้ำมันไหลเชี่ยวนะ
ทางนายคนนองเองก็เชื่อฟังนะฮะมาอยู่แถวริมตลิ่ง

คาดว่าพอเขาขี่รถออกไปเนี่ยนายคนนองเนี่ย
คงจะลงไปอีกค่ะแล้วก็ถึงศูนย์หายไปในน้ำนะฮะ
เพราะว่าชอบมาเก็บขี้เหล็กแถวนี้เป็นประจำนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับคืนก่อนพบศพเขาบอกว่าเขาไปหาแมงดา
ใกล้กับใต้ต้นขี้เหล็กจุดที่เจอศพผู้ตายนะครับ
ตลอดเวลาสองชั่วโมงกว่าได้กลิ่นเหม็นเน่าอยู่ตลอด
พยายามมองหาก็ไม่เจออะไรนะครับก็เลยคิดในใจว่าผู้ตายเนี่ย
สงสัยต้องมาหาเขาแน่นอนตอนนั้นนะฮะเพราะว่าเขาก็สนิทกันมากนะฮะ
กระจายขึ้นแล้วผมว่าก็ขึ้นไปตามน้ำมาเพื่อ ผมไม่นอนขึ้นแล้วนะแต่ว่าช่วงนั้นแต่ขึ้นยังไม่พ้นน้ำนะแต่ผมก็นึกว่ามันก็ต้องขึ้นไม่อย่างนั้นนะผมก็ไปเจอกันผมก็ตามมันเนี่ยว่าไปไปน้อยผมลง
ชายหายตัวไปก็ไปถามกับชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าเห็นอยู่แถวริมตลิ่งที่เกิดเหตุนะฮะห่างจากบ้านหนึ่งกิโลเมตร
พอไปดูเห็นแต่เสื้อผ้ากับรองเท้าที่วางทิ้งไว้ก็เลยคาดว่านายคนองน่าจะจมน้ำ
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาหากันตอนนั้นก็งมหากันอยู่ชั่วโมงนึงแต่ไม่เจอนะฮะ
เพราะว่าน้ำมันไหลเชี่ยวนะครับกระทั่งตอนเช้าเนี่ยฮะ
ก็มาเจอตามที่ชาวบ้านเขาบอกว่าสุนัขที่บ้านเขาเห่าหนักเหลือเกิน
ก็เลยมาดูตรงคลองนี้นะฮะ นี่ครับทางญาติญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ
ก็รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะฮะ